ล่าสุดที่จังหวัดสงขลาคนร้ายลอบวางระเบิด
ทำให้ทหารเนี่ยสละชีพหนึ่งนายครับและบาดเจ็บด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของหมู่เจ็ดบ้านลางาตำบลบ้านนาอำเภอจะนะ
จะนะคือสงขลาฮะขนำที่เกิดเหตุนะ
ขนำริมถนนแรงระเบิดเนี่ยเดี๋ยวจะมีภาพขนำพังฮะ
ผู้เสียชีวิตที่เป็นเจ้าหน้าที่สละชีพก็คือสิบเอกนิติพฤษเพชรรัตน์
แรงระเบิดอะ เนี่ยท่านอยู่ตรงนี้นะแรงระเบิดพาร่าง
ท่านปลิวตกน้ำด้านหลังคือน้ำ รุนแรงมาก

ร่างของท่านเนี่ยปลิวกระเด็นตกน้ำ
ซึ่งเป็นเพื่อนเนี่ยต้องรีบพาขึ้นมาปั๊มหัวใจ
และนำส่งโรงพยาบาลแต่ท่านก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
เพื่อนทหารที่อยู่ด้วยกันก็บาดเจ็บอีกสามนายฮะ
จริงแล้วชุดนี้เขาเรียกว่าชุดจรยุทธ์
ลาดตะเวนในช่วงเวลาค่ำคืน
ออกลาดตะเวนความปลอดภัยเจ็บอีกสามนาย
ก็คือพลทหารจรัสด้วงช่วยเจ็บที่ขาสะโพกแล้วก็หลัง
พลทหารมาวินสายวินหัวแตกฮะ
พลทหารสันสุริเดาะเลาะหูอื้อแน่นอกหายใจไม่ออกครับ
คาดว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยสังเกตฟังให้ดีนะ
กลุ่มคนร้ายสังเกตพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ชุดนี้
แล้วรู้ว่าทุกคืนท่านจะต้องมาแวะพักตรงนี้

พอเจ้าหน้าที่มายืนพักจริงมันกดชนวนระเบิดเลยฮะ

เป็นการสร้างสถานการณ์ของกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่
จังหวัดชายแดนใต้อันนี้คือจังหวัดสงขลาครับ